โอ้ยจะทันไหมคะเนี่ยเอ้ามาถึงก็ชูป้ายหน้ากากหมดแล้ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วนะคะ
ดิฉันเนี่ยทำงานที่บ้านไม่ได้ต้องไปทำงานที่ออฟฟิศก็เลย
เอากระเป๋าผ้ามากะจะมาซื้อหน้ากากอนามัยนี่แหละคุณผู้ชม
แต่ว่าแหมเสียดายจังเลยช่วงนี้มันก็ขาดแคลนคงต้องไปเรียนทำหน้ากากผ้าแล้วนะคะ
เพราะอะไรคะเพราะอย่างน้อยเนี่ยก็ยังใช้หน้ากากในการป้องกันตัวเอง
ทั้งจากเรื่องของไวรัสรวมไปถึงฝุ่นด้วยเพราะตอนนี้นะคะตรวจสอบจากแอร์วิชัลแล้วนะคะ

แล้วก็สารเคมีฝุ่นละอองต่างรวมถึงเชื้อไวรัสต่างด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทางตอนบนของประเทศเนี่ยยังคงมีอากาศหนักอากาศจมตัวอยู่
ต่างมันก็ยังคงปกคลุมอยู่ในพื้นที่นั้นนะคะ
แล้วก็จะยังคงอยู่ในสภาพนี้ไปตลอดช่วงสัปดาห์นี้
ขณะที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงเมืองใหญ่เอง
ยังคงมีฝุ่นด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าปริมาณไม่ได้หนาแน่นนะคะ
ส่วนเรื่องสภาพอากาศถามว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่า
มีค่ะมีบางพื้นที่นะคะแถบไหนบ้าง
ตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายโดยเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
โดยรวมแล้ววันนี้ยังถือว่าเป็นวันที่ฟ้าโปร่งใสอยู่
เพราะว่ามวลอากาศร้อนนะคะยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน

ถ้าเป็นเส้นหนึ่งพันแปด หนึ่งพันสิบเนี่ยนะคะถือว่าเป็นเส้นเขตอากาศร้อนเลยคุณผู้ชม
ถ้าหนึ่งพันยี่สิบถึงจะหนาวเพราะฉะนั้นตอนนี้ห่างไกลความหนาวแน่นอน
พอบ้านเราประเทศของเราร้อนขนาดนี้ไปเจอลมใต้พัดเข้ามานะคะ
ก็เลยทำให้มีฝนฟ้าขนองบางแห่งโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีอากาศร้อนจัดจัดนะคะ
พอเจอลมก็เลยมีโอกาสเกิดฝนแถบจังหวัดไหนบ้างนะคะ
ถ้าเป็นภาคเหนือนะคะส่วนมากจะอยู่ทางแถบตะวันออกของภาคนะคะ
ส่วนภาคอีสานก็จะอยู่ทางแถบตอนบนเลยน้องคายแถบนั้น
ส่วนภาคกลางจะอยู่ตอนล่างของภาคภาคตะวันออกก็แทบจะทุกจังหวัดเลยนะคะ
ส่วนภาคใต้นั้นยังคงมีฝนบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีริขันชุมพร
ส่วนฝั่งอนามันแถบจังหวัดตรังและสตูนนะคะ
กรุงเทพมหานครร้อนในตอนกลางวันอาจจะมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อย
ช่วงบ่ายช่วงค่ำเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนสะสม
เมื่อเจอลมใต้ลมทะเลนะคะพัดเอาความชื้นมาก็เลยมีโอกาสเกิดฝนได้ด้วยเช่นเดียวกัน
สิ่งสำคัญตอนนี้คือใครอยากจะไปล้างรถวันนี้ล้างได้ตากผ้าได้
แต่พรุ่งนี้ สิบเก้า ยี่สิบ เตรียมรับมือกับฝนกันอีกครั้งนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะขอไปดูหน่อยเผื่อจะมีหลงเหลือให้ดิฉันได้บ้าง

พอมีไหมคะเนี่ยอยากได้เยอะมากเลยค่ะ